แม้ว่าตอนนี้ยังไม่มีความชัดเจนเรื่องวันเลือกตั้งสอสอนะครับ
แต่ว่าพักการเมืองต่างยังคงลงพื้นที่
เพื่อทำกิจกรรมนำเสนอนโยบายแล้วก็แนะนำตัวกับประชาชนนะครับ
ขณะที่วันนี้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายมนตรีหัวหน้าคณะคอสช.
ลงพื้นที่ภาคใต้ไปให้กำลังใจผู้ประสบภัยพายุปะบึก

พลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี

ซ่อมแซมหลังคาของชาวบ้านสองหลัง
ที่ได้รับความเสียหายจากพายุปลาบึก
ที่หมู่ที่สี่ตำบลปากนคร

โชว์ฝีมือทำคั่วกิ้งหมู

แรงนะ

เนี่ยทุกคนต้องมาร่วมมือกันนะเรา
จะเป็นโจรป่าห้าร้อยอยู่ยังไงไม่ได้ เราต้องสงบนะจ๊ะ แล้วช่วยกันนำประเทศ

วันนี้ก็ลงพื้นที่ให้กำลังใจชาวบ้านที่แหลมตะลุมพุกหมู่ที่สามเช่นกัน
ซึ่งจุดนี้พบว่ามีปัญหาน้ำประปาและไฟฟ้ายังใช้การไม่ได้
โดยได้มอบหมายให้สสในพื้นที่ประสานกับหน่วยงานภาครัฐเร่งช่วยเหลือ
ส่วนคุณหญิงสุดารัฐเกยุรพันธ์ประธานยุทธศาสตร์การเลือกตั้งพรรคเพื่อไทย
วันนี้ลงพื้นที่อำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์เปิดตัวว่าที่ผู้สมัครของพรรค
พร้อมยืนยันถึงเวลาแล้วที่จังหวัดบุรีรัมย์ต้องมีการเปลี่ยนแปลง
ด้านพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวทเปิดศูนย์ประสานงานพรรคเสรีรวมไทยที่เขตหกจังหวัดอุดรธานี
พร้อมระบุหากเลือกพักเพื่อไทยก็ไม่ได้นายทักษิณชินวัตรมาเป็นนายกรัฐมนตรีอยู่ดี
เพราะยังกลับประเทศไม่ได้ และเพื่อไม่ให้เสียของควรเลือกตนเข้ามาจัดการทหารและปัญหาของบ้านเมือง
แต่ในยังไงนายกทักษิณก็กลับมาประเทศไทยไม่ได้ช่วงนี้ใช่ไหมเพราะฉะนั้นถ้าไปเลือกนายกทักษิณก็ไงเสียของ
ด้านพรรคไทยรักษาชาติประกาศแผนลงพื้นที่หาเสียงเลือกตั้งแล้ว
โดยยังคงยึดตามรถแมพเดิมแบ่งชุดปฏิบัติการออกเป็นเจ็ดชุดผสมผสานระหว่างคนรุ่นใหญ่และคนรุ่นใหม่
กระจายปราศัยใหญ่ให้ครบทุกพื้นที่
ส่วนพรรครวมพลังประชาชาติไทยจัดอบรมเตรียมความพร้อมสำหรับว่าที่ผู้สมัครสส.
โดยนายสุเทพเทือกสุบรรณผู้ก่อตั้งพรรคฟุ้ง แม้พรรคไม่มีเสาโทรเลขเสาไฟฟ้าหรือหลักกิโลเมตร
แต่ตั้งใจจะส่งผู้สมัครล้มสอสอเก่าให้ได้